ให้ได้ไปกราบสักการะอยู่เป็นจำนวนมาก
เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ที่คนไทยให้ความเคารพนับถือมากที่สุด
วันนี้เราจึงขอนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับพระพิฆเนศที่ถือได้ว่ามีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยกันครับ
วัดเทพมนเทียนกรุงเทพ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เทวรูปทั้งหมดสร้างจากหินอ่อน ซึ่งอัญเชิญมาจากเมืองชัยปุระในประเทศอินเดีย โดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศของวัดมนเทียน
ได้รับการยกย่องว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแห่งหนึ่งเพราะได้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน และยังเกิดเหตุอัศจรรย์แสดงปาฏิหาริย์ให้เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก
เทวรูปที่เป็นเทวรูปใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยการปลุกเสกเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนเราจะต้องมีการแช่อยู่ในน้ำหนึ่งคืนแช่อยู่ในข้าวสารหนึ่งคืนแล้วก็อยู่ในดอกไม้แล้วก็ผลไม้อีกหนึ่งคืนหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนทั้งหมดก็จะมาสรงน้ำนอกจากนั้นดินจากพุทธสังเวชนียสถานซึ่งเป็นดินที่พระองค์เนี่ยเกิดประสูติตรัสรู้แล้วก็แสดงปฐมเทศนา
แล้วก็ปรินิพพาน ทั้งหมดเนี่ยในส่วนด้านด้านใต้ของเทวรูปทุกหมดก็จะมีดินตรงนี้ด้วย ในวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยได้เสด็จมาตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของชาวฮินดูมาก หลังจากนั้นพระองค์ก็ไปทรงพระสุหร่ายเดินขึ้นไปที่องค์พระพิฆเนศทรงพระสุหร่าย

เสร็จแล้วในที่สุดก็โผล่กันมาที่วัดตรงนี้หมดเลยอัศจรรย์จริงๆว่าพอวางช้อนปึ๊บหายวางช้อนปึ๊บหาย เป็นอยู่อย่างนี้สองสามวันจริงๆและไม่ใช่เป็นแต่เฉพาะในวัดเราให้ดื่มที่บ้านก็ดื่ม ทุกวันพุธ จะมีผู้คนมากราบไหว้เพื่อขอพรต่อองค์พระพิฆเนศที่วัดเทพมนเทียนมากเป็นพิเศษเพราะชาวฮินดูเชื่อว่าวันพุธคือวันของพระพิฆเนศ นิยมนำผลไม้ดอกไม้และหญ้าแพรก

นอกจากวัดเทพมนเทียนแห่งนี้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่มีองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กัน นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนศาลหลักเมืองที่ใดๆในประเทศไทยที่สำคัญมีเทวรูปพระพิฆเนศ
ประดิษฐานอยู่บนเสาหลักเมืองในบุษบกแบบไทยอย่างสวยงาม พระพิฆเนศองค์นี้ได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองและได้รับการยกย่องว่าเป็นศาลพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยอีกด้วยครับ
เมื่อตอนที่มีการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์แห่งนี้เนี่ยพระองค์ท่านได้เกณฑ์ชาวมอญ นะครับมาอยู่ที่เนี่ยสามร้อยครอบครัวด้วยกันเป็นความชาญฉลาดของพระองค์ท่าน ท่านก็เลยนำเอาองค์พระพิฆเนศซึ่งเป็นหินนะ ที่องค์จริงเนี่ยเป็นหินศิลาแรงเนี่ยมานั่งไว้บนเสาหลักเมืองเพื่อให้ชาวมอญในขณะนั้นเนี่ยเขาได้กราบไหว้บูชา

ที่นี่จะเห็นเฉพาะองค์พระพิฆเนศเท่านั้น ส่วนเสาหลักเมืองนั้นจะอยู่ชั้นล่าง และถูกก่ออิฐถือปูน ป้องกันการเสื่อมสภาพเอาไว้ ซึ่งที่ชั้นล่างแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บสิ่งของต่างๆ ที่มีคนนำมาถวายแก่เจ้าพ่อหลักเมือง หลังจากพรที่ขอได้เป็นจริงสมหวังแล้วนั่นเอง
ผมอยู่ตั้งแต่ศาลนี้เป็นศาลไม้ เนื่องจากผมจะไปทำงานกรุงเทพสมัยก่อนนี้ ผมจะจากเจ้าพ่อนี่ไปเลยขอพรท่านไปว่า ผมไปแล้วขอให้ผมสำเร็จ แล้วผมก็มาเปิดร้านก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมาก มาขอแล้วได้ ได้ทุกเรื่องพูดง่าย ๆ เลย
ผมเป็นคนพระประแดง แล้วก็ ทำธุรกิจ หลายอย่างในพระประแดงครับ ก็เลยมาขอพรท่านตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่ก็พามาตลอดครับตั้งแต่จำความได้ก็มาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ จนถึงตอนนี้
พระพิฆเนศที่เราได้พาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์มาก หากท่านผู้ชมท่านใด มีโอกาสอยากให้เข้าไปกราบไหว้ขอพรกับองค์ท่านกันดูครับ เผื่อว่าความอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณก็เป็นได้
ที่เรานำเสนอไปนะฮะเรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแนะนำว่าควรจะหาโอกาสไปกราบสการะขอพรกับท่านสักครั้งจริงๆ
มาคุยกับทางคุณบรรเจิดกันต่อนะครับเห็นบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะเวลาที่คุณจะสร้างงานของคุณขึ้นมาเนี่ย
คุณต้องปลีกวิเวกเลย ไปอยู่ที่เงียบๆนะครับเปิดบทสวดมนต์นะครับแล้วก็ ค่อยสร้างอารมณ์ในการทำได้

คือสุดท้ายเราเอาจริงๆนะตอนแรกเนี่ย เรายุ่งอยู่กับเรื่องร่างทรงซะส่วนมากจนไม่เป็นตัวของตัวเอง
มีอะไรก็ต้องถามรอถามร่างทรงรอถาม ผมมองดูแล้วไอ้สิ่งที่เราถามมันก็สิ่งที่เราคิดนะ

ใช่พอดีผมก็แยกทางกับทางแฟนด้วยแล้วก็เลยแบบว่าทำให้เห็นว่า เราหันไปทางเรื่องของพุทธศาสนา
คือเราบวชบวชเรียนมาผมบวชสายปฏิบัติของหลวงปู่ชาบวชเป็นพรรษา
ก็เอาสิ่งตรงนั้นมา ฝึกนั่งสมาธิสวดมนต์ อยู่กับตัวเองดูดูกับปัจจุบัน
เราก็เลยเปิดเทศฟังเทศ เรา การทำงานแบบนี้เหมือนครูบาอาจารย์เราอยู่กับเราตลอด
จะได้ยินเสียงบทสวดหรือบทเทศก็อย่างน้อยก็มีการอุ้มสมของ
ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะเห็นว่าคุณมีโครงการนะครับ
ที่จะสร้างชิ้นงานที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เอ่อผมจะทำจากทองแดง

ทำประธานาธิบดีทำอะไรทำรูปเหมือน
โดยการใช้เหล็กเป็นการสื่อ
แล้วเพราะเอิญว่าผมก็ตอนหลังผมก็ใช้ทองแดงมา
ตอนนี้ผมก็จะใช้ทองแดงทำเป็นรูปของ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เห็นบอกภายในจะมีเลขเก้าบรรจุอยู่
ก็ใช่ครับผมจะทำงานสามชิ้นนะนะ

เป็นครึ่งครึ่งองค์แต่ว่า ทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปฏิปต่อให้เหมือนนะฮะ ครับ

ชิ้นที่สองก็คือเป็นทองแดงแค่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาเหล็กมาผสม อืม

เป็นเก้าไทยแต่ว่าจะเป็นเก้าซ่อนในเก้า

แล้วก็ฟอร์มของหางเนี่ยจะเป็นปีกปีกพญาคุดแล้ว
ในเลขเก้า จะมีเก้าเป็นทองแดง แปดสิบเก้า ตัว ก็คือแปดสิบเก้าพรรษา

ใช่ครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นเหล็ก ก็เป็นเลขเก้าเหมือนกัน
มีเจ็ดสิบตัวก็คือครองราชเจ็ดสิบปี
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

อันนี้ผมปล่อยเวลาไปเรื่อยเลย
ผมคิดว่าน่าจะตีสักเดือนสองเดือน

ต้องถามอย่างนี้คุณมีอะไรที่อยากจะฝากบอก
ถึงคนที่มีความฝันเหมือนคุณบ้าง
และตอนนี้อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ
จริงมันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นนะ
เป็นความมุ่งมั่นแม้กระทั่งที่ผมไปแล้ว

ผมก็พยายามหา
คือผมมีเป้าหมายของผม ว่าต้องไป

คือผมขอทุนสามสิบที่สามสิบกว่าที่

ถือแฟมงานไปขายตาม ผู้ใหญ่ ต่างเนี่ย
ก็ไม่มีใครให้พบไม่อะไร
จนสุดท้ายคุณสันติพิรมภักดีให้

นี่แหละคือความมุ่งมั่นคือความตั้งใจ
ผมตั้งจุดเอาไว้ปักทงไว้ว่า

จนในที่สุดวันนี้ก็มีแต่คนอยากจะเข้ามาร่วมงานกับคุณ

มีหลายคนเสนอเงินให้คุณมากมาย

ครับ นี่ ฝรั่ง ซื้อชิ้นงานของคุณไปบ้างยัง
ตอนนี้ยังไม่ซื้อ

เขาเรียกอะไรมันมีลางดีที่ว่า

ครับก็คืองานผมไทยอย่างนี้ที่

แต่ผมไม่เปลี่ยนอะผมยึดหลักแบบนี้เพราะผมเชื่อว่าฝรั่งก็ทำไม่ได้ฝรั่งก็ทำไม่ได้ เราทำได้ เอาล่ะ และนี่คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณบรรเจิดนะ
ผู้สร้างงานปฏิมากรรมไทยที่โกไป
เรียกว่าหลายประเทศแล้วล่ะในเร็วนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบันเจิดมากที่มาร่วมมูกับเราในวันนี้ครับ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่
ทุกวันอังคารทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ